ยดน้องเด้ออย่าว่าน้องเด้อน้องก็เฮ็ดตามหน้าที่อ่านตามแผนที่เขาส่งมา สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะ
อย่าหิน้องเด้ออย่าว่าน้องเด้ออย่ารังเกียจน้องเด้อ
กันยังว่าคือเมื่อวานนี้ค่ะ

ทั่วพื้นที่ประเทศไทยแต่สภาพ

ปัจจัยหลาย ๆ อย่างเกินความ

ถึงบอกไงย้ำไงสภาพ

ค่ะคือเมื่อวานี้ค่ะ

ค่ะเมฆฝนไปไหน

หย่อมน้อยๆตรงนี้ตรงนี้น้อยๆเนี่ยตรงนี้นิดหน่อยเท่า
นั้นเองจะเห็นว่าช่วงเช้าวันนี้นะ
นะคะเมฆน้อยแสดงว่าเช้าในแดด
ดแรงแดดแรงไปจนถึงช่วงประมาณเที่ยง
เที่ยง ปัจจัยอะไรที่ทำ

เอ้าร่องฝนเมื่อวานนี้ที่

ลงมาตกอยู่ภาคเหนือแล้วก็ย้อยภาคอีสาน

ค่ะคือเมื่อวานี้ค่ะ

พัดขึ้นไปดัน

ค่ะ เมียนมาลา
วและเวียดนามโอ้โห
คุณผู้ชม ฝนน้อยลงสิวันนี้
รวมถึงนี่ลมลม

ฝนในประเทศไทยวันนี้กำ

เอามาดู ไอ้ช่วงไหนบ้างอะตอนเช้า

ค่อยมีจะเริ่มก่อตัวบ่ายเป็นต้นไปค่ะ

วันนี้เน้นพื้นที่ภาคตะวันออกภาคเหนือ

ภาคใต้เนี่ยจะเน้นภาคใต้ตอนบน

ยังคงระมัดระวังเก็บของขึ้นสู่ที่สูง
แล้วก็ระวังน้ำท่วมเหมือนเดิม

สูงเหมือนกันนะจุดไหนที่มีฝนสูง สองถึง

คลื่นลดน้อยลงจากเมื่อวานค่ะ
คุณผู้ชมดิฉันเปิดดูเว็บไซต์

มีพายุ ว้ายพายุ
แค่พูดถึงคำว่าพายุก็กลัวแล้วนะคะ

มันเกิดขึ้นเขาก่อตัว

อยู่ทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์

จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วัน

ชื่อแปลกนะชื่อหมาอ้อนน่ะ

ไปทำให้เขามีกำลังแรงขึ้นไง

ซึ่งผิดไปจากการคาดการณ์เมื่อวานนี้
แหม อากาศเนี่ยต้องดูวันต่อวันจริงๆ